สวัสดีค่ะ ใหม่ ข่าวใส่ไข่สด นั่น ให้เยอะ ให้เยอะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนูเป็นคนทำการบ้านค่ะ
ในที่สุดก็ได้ประกาศผล ว่าเป็นนะฮะสสบัญชีรายชื่อเบอร์หนึ่งของพรรคอนาคตใหม่ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยณวันนี้อนาคตใหม่ก็ค่อนข้างที่จะออกมาเดินเกมการเมืองพอสมควร
ด้วยการบอกว่าเฮ้ยหกแสนคะแนนถูกทิ้งน้ำไป
เราก็เลยบอกว่าหลังที่เรารู้กันตอนนี้เราเห็นจัดการ
อาจจะเห็นลางแล้วล่ะว่าการจัดขั้วรัฐบาลเนี่ยของทางพลเอกประยุทธ์ที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ชนะของทางเพื่อไทยชนะเป็นนิดหน่อยชนะไม่ถึงสิบคะแนน
สองร้อยห้าสิบกว่าเสียงใช่ไหมฮะ สี่สิบกว่า กับสองร้อยสี่สิบกว่า ก็ไม่ถึงไม่ไม่ไม่ไม่ถึงสิบคะแนนดี
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บจะต้องเป็นสวแล้ว
สวอีกสองร้อยห้าสิบคนในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
กับสวอีกสองร้อยห้าสิบซึ่งวันนี้ได้โปรดเกล้าแล้วด้วยนะฮะนายกได้ทูลเกล้าแล้ว
เพราะฉะนั้นในสภาเจ็ดร้อยห้าสิบคนจะเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
แล้วก็คุณปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพัก
ร่วมกันแถลงหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
ประกาศรับรองรายชื่อสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
โดยคุณปียบุตรเขาบอกอย่างนี้หนึ่งการคำนวณจำนวนที่นั่งสอสอบัญชีรายชื่อตามที่ตนเองเนี่ย
ได้ไปยื่นเรื่องกับกรกตว่าเฮ้ยคำนวณที่นั่งอย่างแรกเลย
มันจะต้องยึดหลักตามรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดไม่ว่าจะใช้สูตรไหนก็ตาม อืม
แต่เพดานอยู่ที่มาตราเก้าสิบเจ็ดที่ประมาณเอาง่ายๆไม่ต้องไปพูดภาษากฎหมาย
คือโดยปกติอย่างนี้ปุ๊กโกะ

แต่คราวนี้มันก็จะมีพักเล็กพักน้อยที่ได้แค่ห้าหมื่นกว่า

มันใช้ได้มันเป็นสูตรที่ใช้ได้

ว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนต่อสสหนึ่งคนเนี่ย
แต่เมื่อกรกตได้แถลงแล้ว

สอสอของอนาคตใหม่ตอนแรกที่เราคำนวณ
ในตอนเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเนี่ยอนาคตใหม่มีอยู่แปดสิบแปดคน
ได้แบบบัญชีรายชื่อ ห้าสิบ คน แล้วก็แบบเขตเลือกตั้ง แบบปาร์ตี้ลิสต์ห้าสิบคน
ดคน ก็ไม่รู้อะเขาคำนวณไปคำนวณมาอนาคตใหม่เหลือแค่แปดสิบเพราะตอนแรกนี่เขาบอกว่าแปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปดถูกต้องไหมฮะตอนนี้เขาที่เขาประกาศมาเนี่ยแปดสิบ ไปไหนอะ
แสดงว่ากรกตเนี่ยเลือกใช้สูตร ยี่สิบเจ็ด พักในการคำนวณ

การใช้วิธีที่กรกตใช้น่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด
สำหรับคะแนนของพักอนาคตใหม่เนี่ยที่ทิ้งน้ำไป
หมายถึงที่หายไปเนี่ยอยู่ที่หกแสนคะแนน
เมื่อรวมพักอื่นได้แก่พลังประชารัฐประชาธิปัตย์นะฮะ
เสรีรวมไทยจะมีอยู่ประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าแสนคะแนนนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อนำคะแนนอีกสิบเอ็ดพัก

พักที่บอกได้เล็กพักเล็กพักน้อยที่ได้มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้พักละ
คนเนี่ยเอาคะแนนของทั้งสิบเอ็ดพักมารวมกัน
รวมแล้วเท่าไหร่รู้ไหม ห้าแสนห้าหมื่น เท่าไหร่คะ
คือตามกฎถ้าสมมุติเราเข้าใจกันไปกันมา
มันจะต้องที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน
หมายถึงสสพึงมีเนี่ยหนึ่งคน
แต่คราวนี้พักเล็กพักน้อยสิบเอ็ดพักเนี่ย

สรุปแล้วพักหนึ่งแสดงว่าตกแค่ห้าหมื่นคะแนนเอง

นั่นหมายความว่ากรกตเลือกที่จะทิ้งคะแนนเสียงมากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนเสียง
คนเนี่ยที่มาใช้เสียงเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ ฮะแล้วยังก็คาดว่าสสเนี่ยนะฮะน่าจะหายไปเจ็ดคน ตัดทิ้ง
พักเราก็คือพักทางอนาคตใหม่เนี่ยนะฮะ
ในฐานะเป็นตัวแทนของประชาชน
เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องช่วยกันหาช่องทางในการดำเนินการต่อไป
เช่นหนึ่งยื่นคำร้องไปยังกรกต.
เสนอให้กรกตเสนอเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้สารวินิจฉัยว่ากรณีเนี่ย
มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ขององค์กรตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
หรือสองใช้อำนาจตามมาตราสองหนึ่งสาม
ที่ระบุไว้ว่าบุคคลใดที่ถูกละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูลนั้น
มีสิทธิ์ยื่นเรื่องฟ้องตรงไปยังสารรัฐธรรมนูลได้เลย
โดยกฎหมายเนี่ยประกอบกับรัฐมนุนนี้โอเคมันก็จะเป็นภาษากฎหมายโดยทั่วไป

ให้กรกตส่งเรื่องกรกตกรกตจะส่งสารรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
หรือพักอนาคตใหม่อาจจะส่งตรงกับสารรัฐธรรมนูลได้เลย
อยู่ที่สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยใหม่

คุณบอกมันผมก็ไม่รู้ผมถามว่า รู้ไหมคะเราก็เลยอยากรู้ คุณแม่เชิญค่ะ ก็เลยอยากรู้ไม่รู้ครับผม สิบเอ็ดโมงเธอไม่ได้ยินฟังเหรอ สิบเอ็ด ถามอะ
โมงเขาไม่ได้ฟังข่าวนี้เหรอคะ แต่เมื่อกี้ผมขำอันนี้มากกว่าเขาส่งมาว่า

มาละ ยังไม่ได้อ่านเลยทำ เพิ่งเปิดมา
เห็นแล้วค่ะ เขาบอกว่าสอสอวันนี้นะยังไม่ได้
ห้าร้อยคนสิงหาครบอกอย่างนี้ความชัดเจน

เนี่ยนะฮะ ที่เขตแปดได้ใบส้ม
ก็เลือกตั้งใหม่เลย แล้วคนที่ได้ใบส้ม ก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว

ก็ต้องดูว่าเขาจะต้องต้องผลจากการตรวจสอบอีกทีนึง
ถ้าได้ใบส้มมันจะมีใบแดงใบส้มอีกใช่ไหมล่ะแต่นี่ใบส้มเนี่ยก็ถือว่าอันตรายแล้ว
เลือกตั้งเลิกการปิดสวิตช์สวคืออย่างที่บอกว่าเดี๋ยวสวจะเข้ามามีบทบาทแล้วล่ะ
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ปิดสวิตช์สวกลับมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะ

กล่าวคือเราสามารถเลือกนายกที่สภาผู้แทนราษฎรได้คือ
เอาง่ายคุณธนทรบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะไม่เอาสวมาร่วมยกในการโหวตนายก
เขาขอแค่นั้นซึ่งจริงแล้วมันก็คงจะ

เขาบอกว่าจริงแล้วเพราะว่าสวเนี่ยเอาจริงคือมาจากการแต่งตั้ง
ไม่ได้มาจากประชาชนนี่คุณธนทรเขาบอกอย่างนั้นนะครับ

ที่ประกาศชัดเจนว่าหลายคนก็จะสนับสนุน
เนี่ยตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าคะแนนมันเยอะกว่าแล้ว

เข้าข่าวช้างก่อนข่าวหนูด้วยข่าวช้างอะ
ที่เขาอู้เนี่ยเขารอข้อมูลของข่าวเธอ
โอเคไหมฮะฉันถึงเล่าไปเรื่อย
มาดูเรื่องราวของบุ๊กโกะกันบ้างระทึกเลยนะฮะ
จากคลิปคลิปนี้เดี๋ยวจะให้ดูเป็นคลิปช้างป่าเนี่ย
ล็อกคอคุณยายวัยหกสิบหกปี
ขนาดนั่งท้ายรถกระบะพี่จ๋า
คือคลิปนี้เขาบอกว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยได้นำมา on air
ให้คนได้ดูกันนะคะเป็นถนนหลวงสายสาม
ที่ตัดผ่านพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
เขตเขาอ่างรือในนะฮะ
จังหวัดนะฉะเชิงเทราโดยที่เกิดขึ้นเมื่อ เก้า โมง
นะของวันที่สี่ พฤษภาคมใช่พี่คือช้างเนี่ยช้างนะ
มันจะออก มาเดิมตาม ไหลทางใช่นี่ โอ้ โอ้ นี่ดูดูดู
เยอะ มาก ค่ะ ดู เลยนี่วิ่งมาวิ่งมาละ เราต้องต้อง ต้องอะไรต้อง

ในรถกระบะ แล้ว คุณยาย โดน โอ้ยนี่นี่ นี่นี่นี่นี่

คุณยายนะคะ คุณยายประยูนวัย หกสิบหก ปีนะฮะเออ
ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ถูกแรงกระแทกจากงวงช้าง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ฟังอาการเลยอาการคือปอดอักเสบ
เลือดตกพลั่งอยู่ในเยื่อหุ้มปอด
และกระดูกไหล่ไหปลาร้าข้างขวาหัก
ต่อมาญาติก็อย่างที่บอกว่าเห็นไหมฮะ
เห็นไหมฮะ ตกอกตกใจก็เลยพารีบส่งโรงพยาบา
อุ้ย แต่น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก รีบพาส่งโรงพยาบาลเลย ตอนนี้อย่างที่บอกเลยว่า น่ากลัว
คนในรถเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ ห้าถึงหก คนไม่โดนนะ
คุณยายนั่งอยู่ริมสุดและใกล้อาหารไง
แล้วใส่หมวกอยู่มันก็มาตวัดปั๊บงวงมันอะโดน
ญาติบอกว่าอาการเนี่ยนะปลอดภัยดีโดยแพทย์อนุญาตให้ออกจากห้องพักนะมาออก

ว่าอย่างนี้คลิปที่ส่งให้นักข่าว

อยากจะให้ทุกคนเตือนภัยเพราะถนนเส้นนี้

พี่จำเจ้าเจ้าด้วนด่านลอยได้ไหม

นี่แหละตรงนี้แหละแต่นางตายไปแล้วไงเมื่อ
ต้นเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าหางติดกระแสเลือดไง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

เหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ขอตรวจใบขับขี่เก๋งสีขาวของชายหญิงคู่หนึ่ง
แต่ปรากฏว่าชายที่เป็นคนขับไม่ยอมให้ดูใบขับขี่นะครับ

หลังจากนั้นครับชายคนนี้บอกว่าตนเองนั้นเป็นอธิบดี
ผู้พิพากษาศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดเจอได้หน่อยเดี๋ยวติดเจอ ผู้กอง
ครับ

ธิบดีสารอาญาทุจริตภาคแปด
โอเคครับครับครับ เพื่อนผู้กับโชคโทรไปเลย โชคโชคดี
โชคปัจจุบันนี่แหละเพิ่งย้ายมาแทนคนเก่า

ขอดูขับขี่ครับผมไม่ได้อยากค้นรถอะไรนะ
ได้ไหม ไปได้ไหม โอเคไป นี่ก็เหมือนต้นไม้เลย
เป็นประเด็นในสังคมทีเดียวนะครับ
เพราะว่าชายคนนี้เนี่ยบอกว่าตัวเองนั้น
เป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาทุจริต

ยศสิบตำรวจตรีนะครับซึ่งอยู่ที่สภ.ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมด้วยนายตำรวจสัญญาบัตรขอตรวจใบขับขี่นะครับ
ขณะที่ตำรวจนั้นเขาตั้งด่านป้องกันอาชญากรรม
โดยชายดังกล่าวไม่ยินยอมให้ตรวจสอบ
พร้อมกับบอกว่าตัวเองนั้นเป็นเพื่อนกับภูมิกับโชค
จนเจ้าหน้าที่รู้สึกอึดอัดครับแล้วก็เกรงใจ
จึงปล่อยรถคันที่ชายคนดังกล่าวนั้นขับมาให้ออกจากด่านไปครับ
ทั้งนี้ล่าสุดนะฮะพันธุรกิจเอกโชคดีรักวัฒนภงศ์
ภูมิกับสพทุ่งใหญ่มีคำสั่งนะครับสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่
เรื่องให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติหน้าที่ราชการ
ตามคำสั่งสถานีตำรวจภูธรทุ่งใหญ่ ลงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
เรื่องการจัดกำลังตำรวจปฏิบัติหน้าที่ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย
โดยมอบหมายหน้าที่ให้สิบตำรวจตรีเอกพลจุ้ยส่องแก้วนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ งานสายตรวจจราจร ชุดปฏิบัติการที่หนึ่งนั้นเนี่ยนะฮะ
เนื่องจากมีภารกิจจำเป็นจะต้องให้สิบตำรวจตรีเอกพลจุ้ยสองแก้ว
ภูมิครับหมู่การป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่นะครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยออกตรวจร่วมกับภูมิกับสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่
ที่ทั้งนี้นะครับตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมปีหกสองเป็นต้นไป
ษภาคมปีหกสองพันธุรกิจเอกโชคดีรักวัฒนพงศ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรทุ่งใหญ่ครับ ก็คือเรียกว่า คือ เอาเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเด้ง นะเด้งนะครับ

เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนและก็สังคมโซเชียลนะครับ
ซึ่งคำสั่งดังกล่าวในสายงานตำรวจคือการลงโทษสถานเบา
ซึ่งอาจทำให้ผู้บังคับใต้บังคับบัญชาหมดกำลังใจในการทำงาน อ่า
เพราะเขาก็ไปขอตรวจตามกฎกติกา
ก็ต้องขอดูหน่อยว่ามีบัตรประชาชน
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด

เดี๋ยวนี้ก็ค้นรถกับตรวจแอลกอฮอลกับทุกคันอยู่แล้วเนาะ
วันนั้นไปก็เหมือนกันก็
ก็เห็นเราขับมาก็เอาอยากจะแซวเราด้วยแหละ

เนี่ยนะครับก็เป็นข่าวที่ออกมานะครับ

เนี่ยให้ให้ ไม่ใช่พัก พักราชการ

ให้ย้ายไป คือเหมือนให้ให้มาปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจ
ร่วมกับภูมิกับสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่

ปุ๊บเนี่ยเหงื่อก็ออกปั๊บนะครับจะอยู่แต่ในห้องแอร์ทั้งวันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ
บางครั้งก็กลัวว่ากลิ่นเหงื่อกลิ่นอับจากเสื้อผ้าจะออกมาระหว่างวันทำให้ไม่มั่นใจ นะฮะอืม
แต่ก็มีตัวช่วยนะครับที่ทำให้เสื้อผ้าไม่อับระหว่างวัน
เรียกความมั่นใจกลับมาด้วยกลิ่นหอมหรูระดับน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์นะ
นี่เลยฮะอยู่ด้านหน้าเราแล้ว ติดทนยาวนานครับ ใช่ครับ
ติดทนเพิ่มขึ้นถึงหกเท่านะฮะช่วยลดกลิ่นอับชื้นบนผ้าช่วยถนอมแล้วก็ปกป้องเส้นใยของเสื้อผ้า
โดยมีประสิทธิภาพช่วยทำให้ผ้าลื่นไม่รีบตัวแล้วที่สำคัญเนี่ยรีดง่ายด้วยฮะ
กลิ่นนะบอกเลยนะครับเป็นน้ำหอมที่เท่ากับ counter brand เลยนะคะด้วยความหอมถูกห่อหุ้มไว้ในแคปซูลนะคะ
ล็กๆเลยเมื่อได้รับการเสียดสี หรือว่าขยับร่างกายแคปซูลเนี่ยจะแตกออกมา
ก็จะมีความหอมกระจายสู่ซึ่งเสื้อผ้าของเราเลยนะฮะอย่างที่บอกเลยไม่เหม็นอับเลย
เหมือนมีน้ำหอมติดตัวนะฮะไปช่วยเติมความหอมให้เราสดชื่นทั้งวันเลยค่ะพี่ มดดำค่ะพี่ หนุ่มค่ะนั่นแหละฮะ
อืมนี่นะฮะ คือสมาร์ทผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ อ่าจัดเต็มแบบนี้ค่ะ
มีสามสูตรให้คุณเลือกนะครับคุณผู้ชมครับสีม่วงฮะ นี่สีม่วง
Super Sense Booster สีทองสีทองนะครับเป็น Super Soft Plus นะครับ นี่ค่ะ นี่ นี่
มีสีฟ้าด้วย สีฟ้านี่ก็ Super Bright and Shine นี่ฮะ อืมสำหรับคนที่สนใจนะฮะ
ก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบแล้วก็ลองใช้สมาร์ทผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสุด
ใหม่ได้ที่ท็อปเทสโกโลตัสบิ๊กซีนะฮะกูเม่มาร์เก็ตนะฮะ
แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยฮะลองดู มีขายหมดเลย
นั่นรถเมย์ใช่ไหม สวยนะ ใช่ค่ะ สวยจริงๆนะฮะ อ้าวพักสักครู่พักสักครู่
ช่วงหน้าวัวแคละสามสี ความเชื่อ เขาบอกห้ามฆ่านะ ความเชื่อว่าห้ามฆ่า
มีจ่าพิชิตนะฮะเตือนสายแผลบ สายแผลบคือ
สายแผลบหรือสายเบิร์นบอกระวัง ลงลิ้นมากคุณอาจติดซิฟิลิส
อุ้ยนี่ในกลุ่มตุ๊ดหนูคุยกันยิ่งกว่า ระวังเพราะว่าตอนนี้เชื้อซิฟิลิสกลับมา ทำไมอะ

มันเกิดขึ้นจากผู้ชายผู้หญิงเหรอ?

ไปที่จังหวัด วัวเพศเมียเนี่ยสีน้ำตาลนะฮะมันแบบ มีอะไรครับคุณแม่จังหวัดตรัง
ว่าอ่อนปนขาวแล้วก็ดำคือสีก็ผสมผสมกันเนี่ย

อายุเนี่ยประมาณสักห้าปี

ไม่หนูก็นึกว่าอ๋อหล่อๆก็เลยแบบว่า โอเค

มันเป็นวัวแคระความสูงไม่ถึงหนึ่งเมตร

เนื่องจากพ่อมันแม่มันเนี่ยเป็นวัวตัวใหญ่น้ำหนักเกือบตันนะ
แต่ทำไมลูกเนี่ยมันออกมาตัวแค่นี้
คือคุณวรากรนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปีเขาบอก
ตนเนี่ยไปซื้อแม่วัวมาฝูงหนึ่ง
เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วปรากฏว่ามันมีลูกเนี่ยติดมาด้วยในท้อง
คลอดก็พบว่าเป็นวัวตัวเล็กนี่แหละ

ว่าอีกหน่อยมันคงจะโตเหมือนพ่อเหมือนแม่เนื่องจากพ่อแม่มันตัวใหญ่อะ

ตั้งแต่ต้นว่าเป็นวัวแคระห้ามฆ่าเนาะ
ดูแลเวลาที่เขารายการเขาตอบปากต่อคำเขาไปแบบนี้นี่เอง

เหรอเหรอ เป็นแบบพี่หนุ่มไง เออ แล้วไงแล้ว ใช่ต้องมีจังหวะ ตกใจ คือ ในที่สุดเขาก็เลยตั้งชื่อว่า
คำว่าบัวตัวเมียไหมท่านเขาจะเรียกว่านางเหรอ เออนางสั้นอะ

ไม่ถามว่ามันมีผัวหรือมันมีเพศสัมพันธ์หรือยัง
ก็ไปที่ตรังไปตามหาเอาเอง

แบบว่าไปทำอะไรนะผสมเทียมวัว

จนถึงหางแล้วก็กลางหลังเนี่ย
เข้าตำราว่าวัวตัวนี้

โหนกปักผ้าหน้าใบโพ

โหนกปักผ้าหน้าใบโพ

ถ้าสมมุติมีวัวอย่างนี้เข้ามาเกิดเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นติดท้อง ห้าปี ห้าปีแล้วอีนี่
ปีนี่คือวัวเหรอแม่ แม่ห้าปีเหรอวัว เออ ห้าปีนะมึง ห้าปี เออ

มองฉันไม่ โง่เนาะ เนาะ ก็คุณถามผม คือได้ยินว่าเขาถามว่า เพร

ทำไมเวลาอื่นกระแดะไม่เห็นจะตอบแม่งเก๊กอยู่นั่นแหละ

ก็บอกแค่ว่าไม่รู้ครับผมผิดเหรอ แล้วที่สำ
ไม่ผิดไหมผู้กอง ไม่ผิด คือสรุปว่าหาหาผัวไม่ได้ อืม เออ

ไม่มีใครผสมด้วยว่างั้น เถอะ ถูก นะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยวัวตัวนี้มันมีพฤติกรรมที่แปลก

ชอบไปออกงานแสดงสินค้า
ถ้าสมมุติเขามีงานประเพณีต่างอะไร

ซึ่งนอกจากจะเป็นที่รักของชาวบ้านแล้วเนี่ย
ยังมีคนมาขอซื้อไปเลี้ยงดูอีกนะ

บางทีทำผมนานเกินมันมันเข้าใจไหม
หล่อนเอาเวลาไปทำผมนานเกินบางทีคำถามเนี่ย

ก็อาจจะแบบว่าเหมือนเราเรียกคนนู้นคนนี้ไงนางแบบอย่างเงี้ย
นางหิวอะเข้าใจไหมล่ะนางก็เลยต้องกิน

อย่างนี้ใช่ไหมคุณแม่ ไอ้นี่มึงแว้งกัดกูเหรอ

หนูหมายความว่าบางทีเราจะเรียกใครก็เรียกก็นาง
ได้ไม่จำเป็นต้องมีผัว อะ อันนี้ก็

ว่าหนูจะไปเข้าร่วมโครงการบำบัดน้ำเสีย

ถูกต้องเพราะว่าความเห็นส่วนใหญ่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยกับการเก็บค่าบำบัดน้ำเสียในกรุงเทพมหานครนะฮะ
เขาไปวิจัยมาแล้วนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมสภากทมเนี่ยเมื่อวันที่ แปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เขาบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะมีหนังสือรายงานที่ประชุมการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อข้อบรรญัติกรุงเทพมหานคร
เรื่องการกำการเก็บค่าธรรมเนียมบำบัดน้ำเสีย ส่วนใหญ่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยนะคะ
เพราะอย่างที่บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการบำบัดน้ำเสียเป็นการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
เกี่ยวข้องกับกรุงเทพมหานครเขาจ้างนะกรุงเทพมหานครเขาจ้างนะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธสำรวจความเก่งของประชาชน
ต่อว่าถ้าเกิดสมมติว่าเก็บเงินเนี่ยนะ จะไปเก็บเงินประชาชนในส่วนต่างๆเนี่ย ครับ
เพื่อไปบำบัดน้ำเสียคนกรุงเทพเนี่ยจะเห็นด้วยไหม
นะฮะเขาก็ แปด แห่งที่เขาไป กับ ยี่สิบเอ็ด เขต เขาว่า
ไปฟังกันนะคะว่าที่ไหนบ้าง เขาบอกเขตพระนคร ป้อมปราบ สัมพันธวงศ์ อืม
ปทุมวันดินแดง ราชเทวีพญาไทดุสิตห้วยขวางจตุจักร
บางซื่อยานาวา สาทรบางรักนะคะ บางคอแหลม ราชบุรณะจอมทอง
ทุ่งครุภาษีเจริญ บางแค และก็หนองแขม ประชาชนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน
เห็นด้วยกับการเก็บค่าธรรมเนียมบำบัดน้ำเสียของกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็อย่างที่บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องส่วนรวม
เพราะจริงๆแล้ว น้ำเสียเนี่ย มัน มีทุก วันพี่ คือถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดไม่เก็บ ถูก มันก็ ทุกคนได้ผลหมด อืม
แล้วเกิดสมมติว่าทีมวิจัยหรือกรุงเทพมหานครเขาจะพัฒนาต่อต้องใช้เงินเยอะ ถูก
เราเองในประชาชนคนไทยเนี่ยนะก็เสียแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะ
แต่น้องยังไม่รู้ว่าเขาเก็บคนเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ร้อยละ
เหมือนกับ เหมือนกับเดือนหน้า เห็นด้วย ก็
ก็เอาไปทำด้วยเขาบอกอย่างเดือนหน้าเนี่ยค่าเก็บขยะของกรุงเทพเนี่ย

เขาจะขอเก็บเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วก็ที่สำคัญเขาจะขอเก็บค่ากำจัดขยะด้วย
มันไปอยู่ในค่าส่วนกลางของหมู่บ้านหรือคอนโดพี่
เขาจะบวกไปแล้ว อย่างสมมติว่าเกิดมีบ้านส่วนตัว

เขาก็จะมาบวกเก็บเองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ในคอนโดหรืออยู่ในหมู่บ้าน
เขาก็จะบวกกับค่ารายปีว่าต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขึ้นอยู่แต่ละหมู่บ้านแล้วก็คอนโดนะคะ

จ่าพิชิต เตือนสายเบิร์นสายแผลบสายบวบ
ใส่บวบมันไม่เห็นจะมีเลยอีบ้า

ใช้บลัฟ บลัฟ บลัฟ อ๋ออีบ้า
นะฮะคืออย่างนี้เขาแนะนำบอกว่า

เพื่อเป็นการปลอดภัยไม่ติดซิฟิลิสนะครับคุณผู้ชม

คือโรคร้ายที่ติดกันได้ผ่านการมีเพศสัมพันธ์โรคหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้โรคเอสนะครับ

ที่ขณะนี้พบว่าซิฟิลิสนั้นกลับมาระบาดในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
และผู้ป่วยที่พบส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่น
สืบเนื่องจากการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยไม่ป้องกันนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยพบเคสสุดช็อก
คือ โดยคุณหมอเปิดเผยมานะครับว่าไปพบหญิงสาววัยรุ่นอายุไม่ถึงสิบห้าปี
ป่วยติดเชื้อทั้งที่ตัวเองนั้นตั้งท้องมีลูก
คืออย่างนี้ เด็กๆอะคือเกี่ยว กับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
นอกจากการสวมถุงยางอนามัยแล้วเนี่ยนะครับ
เพราะแม้ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันก็มีสิทธิ์ติดเชื้อซิฟิลิสได้
หากมีการใช้ปาก

นี่เขาว่างั้นคุณหันไปดูนะคุณหันไปดูนะครับ
ไหนคะ ถุงยาง นู่นนู่นนู่นไปดูด้วยนะ
โดยวิธีการป้องกันก็คือการใช้แผ่นยางอนามัยนะครับ
ซึ่งแผ่นยางอนามัยเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อยากในไทย
แต่สามารถประยุกต์ได้ด้วยการใช้ถุงยางอนามัยแบบปกติ
นำมันมานะฮะตัดหัว

ตัดท้ายแล้วก็ผ่าตรงกลาง เท่านั้นนะครับ
คุณก็สามารถป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อได้

ก็น่าจะเอาไปแปะไง

แต่เขาหมายถึงสายเบิร์นอะคุณก็คิดเอาเองกัน สายเบิร์นสายแผลบอะ แต่คุณ
สายบวบ คุณสายเยอรมัน ฮะ สายไปแล้วแสดงว่าติดไปแล้ว ไม่บ้า ไม่ของคุณแม่สายไปแล้ว อี อีบ้า ไม่เพราะคุณแม่ไม่ทำแบบนั้นแล้วคือสายไปแล้ว ต้องระวังนะผมบอกเลยผมเตือนด้วยความแบบ
ด้วยความรักเลยทั้งสองคนเลยนะน่ากลัวจริงๆไม่หรอกเพราะคุณ เก็บความหวังดีไว้เตือนตัว

เวลาคุณเวลาคุณไปทำอะไรมีเพศสัมพันธ์อย่างนี้
คุณน่ะไม่ค่อยระวังเวลามันกระเด็นเข้าตานะคุณจะตาบอดนะว่าตายว่าตายคุณ อีบ้า พูดอะไรระยำตำบอลจริงๆนะเนี่ย เฮีย เฮ้ยคุณระวัง จริงๆคุณน่ะ ก็ไม่รู้ อะไรกระเด็นน่ะแม่ไอพี่
อะไรบางทีแบบคุณไปทำอะไรไปนู่นนี่นั่นมันกระเด็นเข้าตาเนี่ยติดเชื้อซิฟิลิสตาบอดนะ
คือต้องระวังไงนะแบบพวกแบบว่าพิษดารอะ
ชอบแบบขอโทษนะไปหลั่งลงบนที่แปลก

ตรงหน้าตรงอะไรอย่างนี้แล้วไปโดนตา

ฉันจะ จะชี้ทำไม

โฆษณา ไปขยี้

อนันดาหน้าแบบแองจี้เหรอ ไม่เหมือนแฟนพี่อนันดาเขาเซ็กซี่ เออ ก็ตอนนี้ก็บอกอนันดาไม่โสดแล้วนะฮะแล้วแต่ก็ยังไม่ขอเปิดตัวเพราะไม่อยากให้แฟนเนี่ย
แล้วก็ครอบครัวฝ่ายหญิงรู้สึกว่ากดดันแต่ชาวเน็ตบอกยิ่งไม่เปิดเนี่ย
ยิ่งไปตามหากันเยอะเลยล่ะ ชาวเน็ตก็เลยเข้ามาชี้เป้าว่าแฟนใหม่ของพระเอก
หนุ่มสุดเซอร์คนนี้คือใครเมื่อเข้าไปดูแล้วชาวเน็ตก็ชี้เป้าไปว่า
หญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือคุณนัทนิชา ธนาลงกร อืม
ดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์เสื้อนิชาอีกแบรนด์ดังของไทยนั่นเอง
ซึ่งดูจากโลเคชั่นที่เอามาเทียบกันแล้วก็เห็นได้ชัดว่าเป็นสถานที่เดียวกัน
ไปเที่ยวด้วยกันนี่แหละ เขาเป็นเจ้าของร้านเสื้อ ใช่ไปทะเลไงไปทะเลด้วยกัน แบรนด์เสื้อผ้า
ใช่ถูกต้องค่ะ นี่ไงเขาก็ลงรูปเนี่ย location เดียว ตอนแรกอะตอนแรกอะไม่มีใครบอก อืม

อ้าว อ๋อ

ก็ที่เดียวกันแล้วเธอไปดูหมา

พี่หนุ่มเขาวิเคราะห์จากบริบทต่าง

เห็นแล้วต้องวิเคราะห์ก่อนว่าใช่ไหม

ที่เดียวกันไหม ถ้าวิเคราะห์เยอะก็เอาแป้งเย็นๆไปโปะหน้าก็ได้นะคะ

คนนี้แหละชัวร์ไม่มั่วนิ่ม

จะพาไปอัปเดตเรื่องราว ของคุณอเล็กซ์ธีรเดชน้องปุ กโกะอะ
คุณเต้ยจรินพรคบกันมาสองปีแล้ว
นะอย่างที่ทราบทราบกันดีสองปีแล้ว

อู้สองปีผ่านไปไว นะ ไปเร็วนะ ไปเจอเขาก็คือที่ผ่านมาก็มีทริปไปเที่ยวกัน ไว
ที่แถบสแกนดิเนเวียแหละก็จะมีครอบครัวของอเล็กซ์แล้วก็ครอบครัวของคุณพ่อ
เพื่อนของพ่ออเล็กซ์แล้วก็มี เต้ ยไปด้วยเขา ชื่ออเล็ก

ใช่ ก็คือมันมีอเล็กเซนเดลกับอเล็กธีรเดช นี่คืออาเล็กธีรเดช นั่นเองอืมเออ ใช่ อเล็ก
เล็กถูกอันเล็กไม่มี
อ่านข่าวไปเถอะเล็กๆคุณเอารูปแม่งขึ้นหลาถ้าคนไม่รู้ก็ต้องไปหารายการอื่นดูแล้วล่ะ
เล็กกับอเล็กซ์ รูปก็ขึ้นหลาอยู่ นี่อะมาทริปนี้
เขาก็ไปเซอร์ไพรส์เพื่อนไงทริปนี้เพื่อนเขาขอแต่งงาน ก็มีการเตรียมตัว
เต้ยก็ไปส่วนร่วมด้วยในทริปนี้เขาก็เลยบอกหวานกันไปเที่ยวเมืองนอกก็ไปด้วยกัน
ยังมีโมเมนต์หวานๆเขาก็เลยถามว่าเออเต้ยเนี่ยมาช่วยแบบนี้เนี่ยคือจะมีงานของตัวเองบ้างไหม
อเล็กเขาก็บอกว่ายังก่อนแล้วก็หัวเราะอืมมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนเรา
พอเวลาที่แบบว่าคบใครสักคนเนี่ยมันก็มีความหวานออกมาเป็นปกติแหละได้ถ่ายรูปด้วยกัน
แต่ว่าอย่างที่บอกนะก็ไม่ได้เกรงนะจะถ่ายจะลงก็คือลงไม่ลงก็คือไม่ลงก็คือ
โมเมนต์หวานๆมีให้กันอยู่แล้วตลอดทั้งทริปแหละ ไปเที่ยวด้วยกันก็ถือว่าเป็นมุมมองใหม่ๆ
ส่วนทริปหน้าจะไปไหนก็มีแอบมองเอาไว้เหมือนกันแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน

ไปเรื่องของคุณสู่ขวัญบุญกุลบ้างนะฮะเขาออกมาแจงแล้วบอกว่า
จริงแล้วเธอไม่ได้ขับรถหรูยี่สิบล้านนะ

คือกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไปนะครับ
หลังจากที่สาวเก่งสุดสวยคุณสู่ขวัญบุญกุล
คาระดับมหาเศรษฐีคันละยี่สิบล้านบาทนี่คันนี้ นะครับอืม
ปรากฏว่าไปมามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
คุณสู่ขวัญเขาบอกว่า จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นเขาเอามาให้ทดลอง
เขาพิมพ์มาบอกว่าโอ้โหอะไรกันนะคะเนี่ย
น่าจะเข้าใจนะว่าไม่ใช่รถขวัญนะคะ

ถึงจะไม่ได้ซื้อถึงจะไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย

ไม่ใช่ของเราจริงบอกมาแบบนี้
ส่งมาให้นางลองทดลองใช้

เดี๋ยวนี้ของมันต้องมีไง

ของมันต้องมี ก็คือ ลอง ก่อน แต่ จริงคุณสู่ขวัญจะซื้อ
ก็สบายมาก ก็ยังซื้อ ซื้อห้าคันก็ได้

จริงคุณสู่ขวัญทำไมเขาจะซื้อไม่ได้
พวกแบรนด์เนมดังเวลามาปุ๊บก็ต้องเชิญเข้าไปนะ

เจอ ฉันต้องแจ้งตำรวจจับตัวเองอะ นี่เขา
ถามสิ จริงเรื่องจริง คือไม่เขาก็เราที่เถื่อนอะ อุ้ยตายแล้วทะเบียนเดียวกันด้วยอะ
เป็นเราที่เถื่อน เป็นเราวะ แล้วฉันก็ต้องไปแจ้งตำรวจ

ทะเบียนเดียวกันอะไรกัน

อุ้ยตายน่ากลัว มาก จริง
จริง เอ้า เอ้า

เซ็กซี่จริงๆ ครับ

หลังจากที่เรียกความฮือฮากระแสในโซเชียลมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่เพิ่งเจอดราม่าชุดว่ายน้ำที่น้องแซมมี่ถ่ายปุ๊บเนี่ย
แล้วเหมือนว่าไม่ได้ใส่กางเกงตัวล่างตอนนั้นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่จริงๆ ถ้าเกิดสังเกตดีๆ ก็จะเห็นเส้นสีเส้นสีเหลืองๆนะข้างหลังอะ

มันมีจริงมันใส่เป็นกางเกงว่ายน้ำแหละ
แต่ภาพนี้ที่เห็นมันเหมือนไม่ใส่ถูกต้องไหม
ตอนนั้นก็ดราม่ามารอบนึงแล้วคนก็อุ้ยเขามาบอกเผ็ดร้อนเหลือเกินน้องแซมมี่ขา
หนูหุ่นดีเผ็ดร้อนมากๆเลยค่ะ
แต่ล่าสุดมีฮือฮาอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าพี่หนุ่มพี่ดู

ร้อนละอุอีกแล้ว นะฮะ นี่คราวนี้ก็ใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนกัน อ๋อกางเกงในเป็นอย่างนี้
แต่หันด้านข้างให้โชว์สะโพกที่เรียกว่าเด้งดึงสวยงามนะฮะ
แล้วก็หุ่นที่เรียกว่าโอ้โหหุ่นแบบถ้าหุ่นอย่างนี้ถ้าเกิดหนูหุ่นอย่างนี้ล่ะ
เป็นยังไงก็เผ็ดเนาะ เผ็ดสิเออนี่ก็ เผ็ดดิ นางมีแฟนไหมเธอ
เขาน่าจะมีแฟนนะน่าจะพบนอกวงการนอกวงการใช่นะคะ
ก็ถือว่าเป็นสาวฮอตอีกหนึ่งคนที่เวลาทำอะไรเวลาถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ย
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดได้แล้วนะ
ที่นางรวยๆอยู่แล้วใช่ไหมบ้านนางรวยๆอยู่แล้ว ใช่ไหมบ้านนางเป็นลูกคุณหนูอยู่แล้วใช่ไหมแองจี้คนนี้ มีสตางค์อยู่แล้ว
ไม่ตอนนั้นที่เขาทำงานที่ช่วยพ่อเป็นมะเร็งอะไรอย่างนี้ อ๋อไม่ใช่

ไม่รวยนั้นน้องนางแคทซอนย่า

รวยเพราะว่าออกเวลาไปในงานงานแบรนด์เนมแบรนด์เนมชอบก็ก็คือจะเชิญไปแบบว่า

ก็คุณแม่แอร์เมสทุกงานอะ

ราคนหนึ่งอะเธอเขาบอกบ้านรวยมากแล้วแต่มาเป็นนางเอก แต่สมัยก่อนเขาเป็นนักร้องเขาเป็น กามิกาเซ่คนนั้นน่ะ อ๋อ อ๋อรู้
เนี่ยนะฮะคือสวีทสาวหมวยสวยแหลมนะครับไม่ปกปิดเลย
เนี่ยนะครับคือเรียกว่าเขาแย้มว่ามีสาวคุยแต่ก็ยังไม่
มีใครได้เห็นหน้าค่าตาของผู้หญิงคนนั้นนะครับปรากฏว่าล่าสุดนะครับ
หนุ่มหล่อออกัสของกงกรรมเนี่ยก็เดินควงสาวหมวยเดินห้างดังย่านรามอินทรา
บอกเลยว่าสวยแหลมแจ่มว้าวมากนี่เขาว่ามาอย่างนั้นนะฮะ
แม้จะมีภาพชัดมาให้ยนต์แต่คนที่ตาดีบังเอิญเห็นความหวานทั้งคู่
เขาคอนเฟิร์มว่าฝ่ายหญิงนั้นงานดีมาก

หุ่นเหิน ตามบ้างเปิดตัวได้แล้ว

นี่นี่นี่ไงเนี่ย อ่านข่าวดีกว่าค่ะแม่

ทำไปทำมาคุณนายนุ่นนี่เขาแต่งงานมาจะสิบปีแล้วนะ ใช่สิ
เพราะเราไม่รู้สึกว่านางแต่งงานมานานเพราะเห็นนางบ้ารับงานตลอดเวลา เออ งานเยอะ
ร้านอาหารช่วยสามีขายซอส
จริงแม้กระทั่งหมวกนางยังขาย

นางทำอย่างนี้ก็หลายคนก็ถามว่าเฮ้ย
ปีแล้วเพื่อนก็เริ่มมีลูกกันแล้ว
ทำไมคุณนายนุ่นกับคุณตอสเนี่ย

เอาจริงนะเคยคิดเคยถามนางว่า

หยุดงานสักปีสองปีจะไปทำลูกอย่างนี้

วันนี้นางก็มาพูดอย่างชัดเจนเลยว่า

โดยเขาบอกว่าตอนนี้ชีวิตคู่ของนางก็แฮปปี้ดี

ส่วนตัวนางเองก็ทำธุรกิจเยอะมาก

รวมทั้ง โอ้โหนางเล่นละครเยอะ
เขาบอกคิวนางปีนี้เคยถามคุณไอ้นุ่นคิวเหลือแบบ

ตอนนี้คิวนางไปจนถึงปีหน้าแล้วนะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าตอนนี้คือนางก็ขอทำธุรกิจแล้วก็ทำเอ่อ

หลายคนก็คิดว่าจะเปลี่ยนใจกลับมามีลูกไหม
นั้นนางก็บอกว่าตนเจอหลานแล้วก็เล่นกับหลานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่ถ้าจะให้มีลูกเองต้องขอบอกเลยว่าไม่ดีกว่าค่ะ
ทางครอบครัวตนเองแล้วก็รวมทั้งคุณตอสเนี่ยก็ไม่ได้มีใครถาม
หรือกดดันอะไรเรื่องขอยืนยันว่าตอนนี้ชีวิตนางไม่ต้องมีลูกนาง
มีความสุขก็ได้แบบไม่ต้องมีลูกก็ได้พี่นุ่นว่างั้นนะ
แต่จริงนางก็ยังเด็กสวยเป๊ะตลอดเนาะ อุ้ยสวยไง
แบบดีพี่นุ่นน่ารักด้วยเวลาไปที่ไหนก็น่ารัก
เคอ๋อนางยังไม่กลับนางกลับเมื่อไหร่เนี่ยอ๋

รถเมย์
เธอไม่ให้ท่านผู้ชมดูกันเหรอดูกัน ดูกันเองสองคนเหรอ นี่
รถเมย์อโรฮา เออ สวยมากลูก
รถเมย์แต่งชุดว่ายน้ำมันดูเรียบร้อยได้เหรอเนาะ นางยังดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยได้เหรอ จริง อ้าว เรียบร้อยสิ คนเรียบร้อยนะแม่ ไม่ใช่อย่างพวกเรา